รอปภคือมีหน้าที่รักษาความปลอดภัย

ถูกต้องแต่ทำไมทำไม
รอปภคนนี้ลูบขาจับก้นเด็กรุ่นราวข่าวลูกค่ะ

เขาบอกว่ารอปภหื่นคนนี้ลวนลามเด็กผู้หญิง
แล้วเกิดขึ้นที่สวนหกสิบพันศาเคหาร่มเกล้าค่ะ

และพฤติกรรมแบบที่บอกเมื่อกี้เลย
ลูบขาจับก้น
และล่าสุดนะทางรอปภบริษัทรอปภต้นสังกัดเนี่ย
เอาตัวรปภคนนี้ส่งดำเนินคดีที่สอนอลาดกระบังแล้วค่ะ

ชื่อสมหวังใจธรรมอายุหกสิบสองปีแต่เหตุการณ์คราวนี้
ใจเขามือเขาทำค่ะ เออไม่ใช่แค่ใจคิดอย่างเดียว โอ้โห
นี่คนนี้แหละสมหวังใจธรรม
เดี๋ยวอายุขนาดนี้แล้ว

หัวหน้ารอปภนะหัวหน้ามานิดสว่างยนต์
บอกว่าทางบริษัทรู้ข่าวตั้งแต่ตอนเช้าเลย
จากเพจนั่นแหละร่มกล้าวราชกระบัง

เออก็รู้นี่ว่าเสื้อกับหมวก

ทีนี้ก็เลยมีการนำตัวมาคุมที่บริษัทก่อน
แล้วก็ถามถามลุงสมหวังก่อนว่าลุงสมหวัง

เปล่าไม่ใช่ลุง

แต่พอเค้นถามเรื่อยเค้นถามเรื่อย
หมวกมันใช่เสื้อมันใช่

ตอนนี้ไม่ได้เป็นรอปภที่บริษัทนี้แล้วนะ

ไม่ได้ตั้งใจนะไม่ได้ตั้งใจจะทำ
น้องผู้หญิงคนนั้นเพราะว่ามันมีคนเยอะมาก

อาจจะไม่ใช่น้องคนเดียวอะสิ
ก็ลุงเมาอะลุงขอโทษ

ผมกลับไปกินเหล้าแล้วก็มาทำแบบนี้นะ

เด็กสาวผู้เสียหายบอกว่าคืนนั้นเนี่ยนะ

เบียดกันน้องไม่ได้บอกนะตอนแรกว่ามีใคร
มาจับขามาจับก้นพอมาถึงที่บ้าน

เนี่ยเนี่ยป้าตอนหนูเดินอะ
มีคนมาเดินมาแล้วเอามือมาลูบที่ขา

แล้วก็มาถูเอามือมาลูบขา
เนี่ยหนูก็เลยบอกน้องอีกคนนึง

แล้วทีนี้ก็เลยมีการแอบถ่ายคลิปไว้
แล้วถามว่าอ้าวทำไมป้าไม่มาแจ้งความล่ะ

ตอนนั้นเนี่ยป้าไม่ได้มีหลักฐานไงว่า
จับขาลูบก้นจริง

อันนี้คือสิ่งที่ป้าน้องบอกมานะคะ